ไปหาของกินที่ทานได้ยากอีกอย่างหนึ่ง

เพราะว่าโคนสเติมอัฟโฟโตฟีเอสเข้าไปมันจะมีเยอะ
ช่วงนี้มันมีเยอะหลายโคน

เออเดี๋ยวจะพาไปที่กำแพงเพชรที่นั่นเขาขึ้นชื่อเห็ดโคนนะครับ
แล้วช่วงนี้โอ้โหขายดิบขายดีมากเลยครับ

หากใครเดินทางผ่านไปที่ตลาดสดเทศบาลตำบลพรานกระต่ายนะครับ
ก็อยู่ที่อำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชร

ต่างนำเห็ดโคนมาวางขายกันเกือบทุกแผงเลยครับ
มีราคาสูงด้วยนะกิโลกรัมละสี่ร้อยห้าสิบบาท

แต่ถ้ามันเป็นเห็ดที่บานออกมาหน่อยก็จะถูกลงมานิดหนึ่ง
ก็คือกิโลกรัมละสามร้อยบาทเคยจะจำแนกกันแบบนี้
เห็ดโคนถ้าจะกินให้มันอร่อยมันต้องไม่บานออกมา
ได้รับความนิยมนะครับคนไปซื้อกันเยอะแห่กันไปซื้อเลยครับ
เนื่องจากหารับประทานได้ปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นเองนะครับจะออกมา
พ่อค้าแม่ค้าก็บอกว่าในแต่ละวันนะครับจะขายเห็ดโคนได้ถึง
กิโลกรัม เยอะอยู่นะครับ
เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆคือไม่เกินห้าวันเห็ดโคนก็หมดแล้วเพราะฉะนั้นต้องรอเวลาหน่อยในช่วงเวลาที่เป็นหน้าฝนแบบนี้นะครับ
คนที่ขึ้นตามธรรมชาติตามฤดูกาลในช่วงฤดูฝนแบบนี้
แล้วก็เป็นที่นิยมในการรับประทานกันอย่างมาก
จากมีรสชาติหวานกรอบแถมมันยังมีสรรพคุณนะ
เพราะว่าตำรับยาแผนไทยก็ระบุเอาไว้ว่าเห็ดโคนเนี่ยกินเป็นยาบำรุงร่างกาย
ทำให้รู้สึกสดชื่นจำใสแต่แน่นอนค่อนข้างหายาก
จึงนับว่าเป็นทรัพย์สินจากพื้นดินอย่างแท้จริงเลยนะ
เนื่องจากมีราคาสูงแล้วก็เขาบอกว่ายังไม่สามารถปรับปรุง
หรือว่าเพาะพันธุ์ให้ขึ้นตามนอกฤดูกาลได้ ถ้าสามารถปลูกได้นี่ป่านนี้ขายก็ได้ทั้งปีแล้วล่ะ ใช่
สามารถเพาะแยกออกมาได้เห็ดโคนเนี่ยต้องเป็นเห็ดที่เพาะแล้วเกิดขึ้นตามธรรมชาติ
พอพูดถึงเห็ดโคนแล้วคุณนึกถึงเมนูอะไรกันบ้างนี่นึกถึงเมนูนี้เลย
แกงเห็ดโคน ใช่ใส่ผักหวาน
ส่วนนี้เห็ดโคนย่าง โอ้น่าจะหอมเนอะอันนี้

นี่แหละเห็ดโคนนี่ทำต้มยำก็ได้นะ
ได้หมดเลยจะใส่ในต้มยำใส่ในผัดผักหรือจะไป ยำจะไปทำอะไรต้มยำทำแกงได้หมด ค่ะ
ขอเล่าให้ฟังนิดนึงคุณแม่ผมชอบซื้อมาทานมากสำหรับเห็ดโคนเนี่ย
แล้วก็ทำให้รับประทานก็คือเมนูเห็ดโคนเป็นต้มยำเห็ดโคนขาหมู
อ๋อคือต้มยำขาหมูแล้วก็ใส่เห็ดโคนเข้าไปแทนปกติจะใส่เห็ดนางฟ้า
สุดยอดเลยคุณแม่ค่ะอยากจะ
ชิมจังเลยค่ะ ไปซื้อเห็ดโคนมาให้คุณแม่ก่อนค่ะน้องใบตอง
คุณแม่ค่ะ อาจจะบอกว่าหลายๆเมนูเนี่ยมันสามารถทำได้โดยใช้ เห็ดโคนแบบนี้ ค่ะ
แล้วอย่างที่บอกมันดีต่อร่างกายเป็นสรรพคุณที่ดีต่อร่างกาย
อย่างเช่นมันเป็นการบำรุงร่างกาย
ใช่มีโปรตีนด้วยนะพวกประเภทเห็ดทั้งหลายเนี่ยนะคะ
หาทานยากเหมือนกันช่วงนี้เดี๋ยวรอกันอีกนิดนึงนะ